มาดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้เด็กนักเรียนวัยเก้าขวบเสียชีวิตในรถตู้
ใช่ค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเช้าเลยคุณผู้ชมประมาณหกโมงสี่สิบนาที
รถตู้เนี่ยก็ไปรับเด็กนักเรียนมาจุดเกิดเหตุอยู่ตรงแยกค่ะแยกไฟแดง
รถพ่วงเนี่ยเขามาทางโทรถตู้มาทางเอกแต่ว่าไฟแดงมันเป็นไฟกระพริบ
คือมันเป็นแยกวัดใจนะในช่วงเวลานั้นนะฮะ ทีนี้มันก็เลยทำให้รถเนี่ยพุ่งชนกัน
เดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดกันหน่อยค่ะครับ
จังหวะที่รถพ่วงชนกับรถตู้นักเรียนแล้วเนี่ยนะก็ยังถลายไปอีกอะลากรถตู้ไปไกลอีกเป็นร้อยเมตรอยู่เหมือนกันนะคะอันนี้อีกมุมหนึ่ง
เห็นไหมที่ที่ถนนมันมีคราบน้ำอยู่คือฝนตกถนนลื่นด้วยส่วนหนึ่ง
อันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งสามมุมเลยค่ะที่คุณผู้ชมเห็นอุบัติเหตุครั้งนี้ที่เกิดขึ้นตอนหกโมงสี่สิบเมื่อเช้า
จุดตรงนี้อยู่ที่ถนนสายอู่ทองด่านช้างที่ตำบลพระพลาชัยอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี
แต่ละฝ่ายเนี่ยก็ขับมาทางตรงของตัวเองไม่ได้เห็นอีกอีกฝั่งนึงอะ
คือดูแล้วไม่ได้มีใครชะลอรถเลยนะคะ

หลังจากที่ตำรวจสพอูทองได้รับแจ้ง
หน่วยกู้ชีพพระพลาชัยก็ต้องเร่งลงพื้นที่ไปช่วยเหลือค่ะ
พอไปถึงเนี่ยเจอรถพ่วงฮีโน่
เลขทะเบียน แปดสอง สองสองศูนย์แปด นครสวรรค์
รถพ่วงเนี่ยมีข้าวโพดอยู่เต็มคันรถเลยนะคะ
ส่วนรถตู้สีขาวมีเด็กนักเรียนอยู่ค่ะ
รถตู้คันนี้ทะเบียนนหนูขอไข่สองหนึ่งสามเจ็ดกาญจนบุรี
รถตู้ฝั่งซ้ายเนี่ยพังยับเลย
แล้วเด็กก็ร้องห่มร้องไห้กระจองงองแงกันอยู่ในรถ
เจ้าหน้าที่กู้ชีพพระพลาชัยเนี่ยก็ต้องนำตัวเด็กส่งโรงพยาบาลนะคะ
เด็กนี้เป็นเด็กจากหลายโรงเรียนที่รถตู้นี้เขารับค่ะ
มีโรงเรียนอู่ทองโรงเรียนยอแซฟอุปถัมภ์

ทั้งหมดอยู่พร้อมกับคนขับด้วยเป็นเจ็ดคนนะ
แต่เด็กมีอยู่หกคน
ในหกคนนี้เนี่ยนะคะน้องได้รับบาดเจ็บเนี่ยทั้งหมดห้าคน
แล้วก็เป็นบาดเจ็บสาหัสเนี่ยสี่ในห้าส่วนอีกหนึ่งคนเนี่ยน้องเสียชีวิตนะซึ่งเด็กที่เสีย
ชีวิตก็คือเด็กชายนัทธพงศ์ทรงจันทร์อายุเก้าขวบ
เรียนอยู่ชั้นปสามที่โรงเรียนยอแซฟอุปถัมภ์นั่นเองค่ะ
แล้วที่เหลือก็จะเป็นเด็กที่อายุประมาณ ห้าถึงสิบสาม ปี
ได้รับบาดเจ็บมีทั้งหัวแตกมีทั้งจุกทั้งแน่นหน้าอก
ทีนี้ไปถามโชเฟอร์รถบรรทุกที่บรรทุกข้าวโพดมา
เขาก็บอกนะนายวีรชัยนุษนุ่มอายุสามสิบปี
เขาบอกว่าก่อนจะเกิดเหตุผมก็ขับรถบรรทุก ที่บรรทุก ข้าวโพด อ๋อจะไปไหนครับเนี่ย
มาจากนครสวรรค์จะไปลงที่โกดังในอู่ทองนี่แหละค่ะ
ทีนี้ขับมาตามถนนเรียบคันคลองดอนเจดี

พอมาถึงแยกตรงที่เกิดเหตุฝนมันตก

ไม่ได้เห็นเลยรถตู้ที่วิ่งมาจากอีกฝั่งนึง
แต่เห็นสัญญาณตรงแยกไฟแดงมันเป็นไฟกระพริบสีเหลืองอยู่
ทีนี้คนขับรถพ่วงก็พุ่งออกไปเลย
รถตู้มาพอดีไงก็เลยชนแล้วก็ลากรถตู้ไปเป็นร้อยเมตร
อันนี้ฝั่งคนขับรถพ่วงบอก
จากการสอบถามคนขับรถตู้

นี่คนขับก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนกันนะ

คนขับเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าผมเนี่ย
ไปรับเด็กหกคนมาจากที่อำเภอเหล่าขวัญ

อยู่ในพื้นที่อำเภออูทองทั้งนั้นเลย
พอมาถึงจุดที่เกิดเหตุตรงแยกไฟแดงนี้ค่ะ
สัญญาณไฟกระพริบสีเหลืองเหมือนกัน
ซึ่งคนขับรถตู้เขาก็เข้าใจว่าผมมาทางเอก
ดังนั้นคันอื่นที่มาทางโท
ต้องชะลอแล้วก็ให้ทางเอกไปก่อน
ไม่คิดไงว่ารถพ่วงที่ขับมา

ไฟยังไม่ได้ใช้งานครับมันสัญญาณไฟเตือน อ๋อ

ครับ อืม ตกด้วยครับ
ฝนตก แล้วก็มา

ทางแยกก็เบรกแล้วก็เนี่ยทางแยกขวาก็ไม่

มาเร็วก็กระชั้นตัวก็เลยเบรกไม่อยู่ ก็เลยประสานงา อืม
ไฟเสีย ไฟเสียไม่ติด ไฟมันเสียใช่ไหม ไม่ติด ไฟกระพริบใช่ไหมหรือไฟเสียเลย ไม่มีสัญญาณไฟอะไรเลย ไฟเสียไม่ แล้วตอนนั้นฝนตกหนักไหม ไม่ตกครับมันแต่แต่ถนนลื่นๆหน่อยเลยแต่มันลอย อืมอะเดี๋ยวเรื่องไฟกระพริบไฟเสีย
เดี๋ยวเราต้องไปถามนายกอบตนะเดี๋ยวดิฉันเล่าให้ฟัง
แต่พอเหตุการณ์ครั้งนี้มันเกิดขึ้นเนี่ย
มีน้องวัยเก้าขวบปสามน้องผู้ชายเสียชีวิตหนึ่งคน
ก็คือน้องนัทธพงศ์ทรงจันทร์เนี่ยนะคะ

พอรู้ข่าวเท่านั้นแหละคุณผู้ชมร้องห่มร้องไห้
แล้วที่มันสลดไปกว่านั้นเพราะอะไรรู้ไหมคะ
วันนี้เนี่ยหกตุลาคม ดูสิเป็นวันครบรอบวันเกิดน้องเก้าขวบอะค่ะ
แล้วพ่อแม่น้องบอกว่าโอ้โหยังคิดอยู่เลยว่า
เดี๋ยวหลังเลิกเรียนวันนี้กำลังจะจัดงานวันเกิดให้ลูกชาย
ใครจะรู้ว่าเมื่อเช้าเนี่ยจะทำให้ลูกชายเนี่ย
จากไปแบบไม่มีวันกลับกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะคะ
คือเสียชีวิตในวันเกิดเลยนะฮะ ใช่ค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้เราก็เลยต้องไปสอบถาม
เมื่อกี้จะได้ยินคนขับรถตู้
เขาพูดถึงเรื่องไฟกระพริบถูกไหม
ว่าไฟมันเสียหรือยังไงไม่รู้
ก็เลยไปสอบถามนายกอบตพระพลาชัยค่ะ

ก็บอกว่าตอนนี้ประสานกับทางกรมทางหลวงแล้ว
ขอให้ไปเปิดสัญญาณไฟเขียวไฟแดง

เพราะ ปกติเนี่ยจะมาเปิดไฟเขียวไฟแดงเนี่ยตอนเจ็ดโมงเช้า
แล้วที่เหลือเนี่ยจะเป็นไฟกระพริบ

ไม่ทราบที่แบบจะต้องมาคุมเรื่องของสัญญาณไฟ

ให้เปิดไฟเขียวไฟแดงตั้งแต่ตีห้าเลยได้ไหม
เพราะว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดตอนหกโมงสี่สิบ
แล้วจะมาเปิดไฟเขียวไฟแดงตอนเจ็ดโมงเช้าปกติ
นะฮะต้องปรับปรุงแก้ไขกันหน่อยเรื่องนี้นะฮะ
ใช่ค่ะส่วนทั้งคนขับรถทั้งสองคันเลย
รถพ่วงทั้งรถตู้ที่รับส่งนักเรียน
อันนี้เดี๋ยวตำรวจก็ต้องเรียกไปสอบปากคำเพิ่มเติม
แจ้งข้อกล่าวหาแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
เพราะเหตุการณ์นี้มีน้องเสียชีวิตด้วยนะคะ